เอาล่ะคุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศวันเด็กกันหน่อยนะ
ใครเป็นเด็กสายกีฬายกมือขึ้น

นี่เราแอบอ้างตัวว่าเป็นเด็กเหรอเนี่ย
ใช่ต้องบอกว่าที่สนามกีฬาแห่งประเทศไทย
เขาก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กกันเหมือนกัน

ไปติดตามพร้อมกันกับคุณชูศักดิ์วงทองดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาค่ะ

อากาศช่วงเช้าวันนี้ถือว่าเย็นสบายนะครับ

ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเป็นอย่างมากเลยนะครับ
โดยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยปีนี้ถือว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่

กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกา โดยนายสกลวรรณพงศ์
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน
บริเวณด้านหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
พร้อมคณะผู้บริหารของกกทและนักกีฬาทีมชาติไทย
ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลอย่างชาริลชัปปุย ปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทอง และอดิศรพรหมรักษ์

นำโดยแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งและพรพันธ์เกิดปราด
กิจกรรมหลักที่กกทจัดขึ้นให้กับเด็กและเยาวชนในวันนี้นะครับ
ได้แก่กิจกรรมบนเวทีไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีและการประกวดร้องเพลง
หรือการตอบปัญหาและเล่นเกมชิงรางวัล
รวมถึงการแข่งขันกีฬาถึงเจ็ดชนิดด้วยกันครับ
โดยเฉพาะฟุตบอลเจ็ดคนเด็กๆจะมีโอกาสลงสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ที่จะมาร่วมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆด้วยครับ

รองรับให้กลุ่มเด็กๆได้ลงเล่นเครื่องเล่นกันอย่างเต็มที่ครับตลอดทั้งวัน
เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ปกครองจำนวนมากที่ต่างพาบุตรหลาน
เดินทางมาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ในปีนี้กันครับ
สำหรับงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ
ปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยก็จัดหนักเหมือนเดิม
เราถือว่าเราทำนี่เพื่อเด็กเพื่อ
ให้เด็กเยาวชนเนี่ยจะได้เติบโตนะครับ
เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า
ครับอยากเชิญชวนนะครับผู้ปกครองครับ ที่ยังมาไม่ถึงนะครับบริเวณบริเวณละแวกนี้หรือที่ห่างออกไปนะครับ
ให้มานะครับเราจัดเนี่ยไม่ใช่จัดเสร็จเที่ยงจบนะผมจัดจนเด็กกลับ นะครับ
ปกติจะต้องบ่ายสี่โมง กีฬาต่างๆนี่ห้าโมงหกโมง
เจ้าหน้าที่ของผมก็จะคอยจัดคอยบริการ
สำหรับงานในวันนี้จะมีไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ซึ่งผู้ปกครองที่อาศัยอยู่ในย่านรามคำแหง
ใกล้เคียงยังสามารถพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็ก

หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับจะได้รับความสุขกันอย่างถ้วนหน้านะครับ
จากการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้นะครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
กันทุกที่เลย ใช่ฮะแล้วคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มานี่สุขสรรค์สามพิธีกรหน้าเด็กครับ
ขอบคุณครับ ในพิธีกรทั้งสามท่านอยาก ขอบคุณนะคะ
กลับไปเป็นเด็กไหมครับ อยากสิฮะ อยาก มากรู้สึกผิดกับ ตัวเองตอนเด็กเลยที่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ ค่ะใช่ค่ะ ก็มีคนเคยบอกไว้ว่าตอนเด็กก็อยาก
จะโตเป็นผู้ใหญ่ไว ใช่พอโตเนี่ยนึกถึงความเป็นเด็กเลย อยากจะย้อนเวลากลับไป นะฮะดังนั้นใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ เด็กๆครับ